เดี๋ยวจะพาไปดูพระจมน้ำ

พาไปเห็นเพราะนี่คืออันซีนแห่งใหม่ของเมืองไทย

ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
พายพาย stand up หรือจะ sit down เออ ใช่ยื น ยืนก็ได้ ยืนก็ได้นั่งก็ได้ ได้ไหม อะ ผมจะบอกแบบนี้ว่าพระจมน้ำหรือว่าพระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยในอ่างเก็บน้ำเขาระกำเนี่ย อ๋อ
ผมบอกเลยว่าคุณต้องไปดูสักครั้งในชีวิตแล้วกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ เนี่ยฮะไปชมวิวที่สวยงาม คือ
แล้วจะได้เห็น ป่าไม้อันเขียวขจีแล้วก็โอ้โหผืนน้ำที่มัน สวยงามแบบเนี้ยสวย
และความน่าอัศจรรย์ใจอยากให้รู้จริงๆว่าพระจมน้ำเนี่ยค่ะ
มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร คือนี่คือพระพุทธรูปขนาดใหญ่และสูงกว่าห้าเมตรนะครับ
ถูกค้นพบโดยพระทุดงรูปหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว
แล้วเวลาต่อมากรมชลประธานเขาได้ขยายพื้นที่กักเก็บน้ำ
ทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยที่สำนักสงฆ์เขาระกำถูกน้ำท่วมไง
ก็ทำให้พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำแบบนี้ ค่ะ
ท้ายมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
เป็นอันซีนที่หลายคนไม่เคยเห็น งั้นปักหมุดไหม
ปักหมุดรอเลยไหม ค่ะปักหมุดรอไว้เลยครับเดี๋ยวโควิดซาจะพาไปเที่ยว